นายกรัฐมนตรีเองคือวันนี้ แสดงความเป็นห่วงออกมาชัดเจน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้สั่งกำชับกำชาไปที่มธหนึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

บอกว่าให้ไปดูหน้างานไปลงพื้นที่
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นมธหนึ่งเดินทางลงพื้นที่
หลังจากนั้นก็กลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีที่กรุงเทพ

นายกรัฐมนตรีบอกเลยว่าทุกชีวิต สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง

แล้วก็ทีมช่วยเหลือเนี่ยอันนี้ก็ต้องส่งใจไปช่วยด้วย ครับ
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือเดิมทีเดียวเนี่ย
นายกรัฐมนตรีตอนแรกคือยังไม่มีกำหนดการแน่นอน
ว่าจะลงพื้นที่ไปวันไหนเมื่อไหร่ตอนแรก

แต่ล่าสุดมีการยืนยันข้อมูลมาแล้ว

นายกรัฐมนตรีจะเดินทางออกจากกรุงเทพ

ไปดูภารกิจครั้งนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
คือวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณภาคภูมิ
หน้าตาเนี่ยอิดโรยที่นั่งพนมมือเนี่ยนะคะ

ช่วงเช้าท่านไปเป็นประธาน
ก็พอเป็นประธานเสร็จเนี่ยนะท่านสื่อเองก็ไปสัมภาษณ์
เรื่องของการช่วยเหลืออะไรต่างนานา
ท่านก็บอกว่าได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปดูแล
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะลงพื้นที่หลังจากที่ให้สัมภาษณ์สื่อเสร็จเนี่ยนะ
นี่เลยเดินไปตึกไทยคู่ฟ้าค่ะคือสภาพหน้าตาเนี่ยอิดโรยเลยนะคะ
ส่วนพลเธอสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกรัฐมนตรีคือเป็นห่วงน้องทั้งสิบสามคน
ก็เลยเตรียมที่จะลงพื้นที่แต่กำชับคนที่อยู่หน้างานเลยนะ
บอกว่าไม่ต้องจัดเตรียมไม่ต้องจัดการต้อนรับอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายเพราะว่าเดี๋ยวคนที่เขาทำงาน
อยู่ในหน้างานอาจจะเสียสมาธิได้
คือพอมีข่าวว่าท่านนายกจะเดินทางไปเนี่ย
ก็มีบางคนไปโพสต์ข้อความหรือว่าจะพูดในธรรมนองที่ว่า
เออไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องไปต้อนรับกัน
งานเงินเขาก็จะสะดุดหรือเปล่าต้องมัวไปต้อนรับ
ผู้นำประเทศที่เดินทางมา อืม
ท่านโฆษกรัฐบาลก็เลยบอกว่านายกพลเอกประยุทธ์ฝากบอกเลยว่า
ไม่ต้องมาต้อนรับ คือไปเพื่อจะไปช่วย ใช่
ไปให้กำลังใจจริงไม่ใช่ไปแล้วจะแบบ

ทุกอย่างทำตัวเหมือนปกติ
เคยช่วยเหลือเคยเดินหน้ายังไง
เคยดำเนินการยังไงก็ทำก็ว่าไปตามนั้น
ฟังเสียงรัฐมนตรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านก็ได้ เรียนชี้แจงข้อมูลให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทราบไปแล้วว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงห่วงใย
ทั้งน้องๆ สิบสาม คนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ท่านนายกก็เลยวางแผน ว่าท่านจะไปที่เชียงราย
แต่ยังไม่ได้กำหนดแน่นอนว่าจะไปวันพรุ่งนี้
หรือว่าจะไปวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์
สิ่งหนึ่งที่ท่านบอกกับผมก็คือท่านไม่อยากให้เจ้าหน้าที่
ที่เขาปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนก็ตาม
ต้องเสียสมาธิมาให้การต้อนรับกับท่าน
ท่านอยากให้ทุกคนปฏิบัติงานตามปกติ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ท่านเดินทางจากกรุงเทพไป
โดยเครื่องบินของกองทัพเนี่ย
ก็ไม่ต้องมีใครมารับท่านที่สนามบิน
ท่านก็จะเดินทางของท่านเองไปจนกระทั่งถึงที่
เชียงรายในพื้นที่เลย
ท่านนายกต้องการที่จะไปให้กำลังใจ
กับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของ น้องๆทั้ง สิบสาม คน
แล้วก็จะถือโอกาสไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยเราเองก็ดี

แล้วก็พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางออกจากกรุงเทพช่วงเจ็ดโมงเช้า
ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่าตอนนี้ขอให้ทุกฝ่ายพยายามที่จะช่วยกันทำงานไปช่วยเหลือน้องๆสิบสามคนอย่างเต็มที่
ตอนนี้เนี่ยยังเข้าไปไม่ได้ แล้วก็ยังไม่เจอตัวน้อง แต่ที่สำคัญตอนนี้คือต้องพยายามที่จะสูบน้ำออกมาให้ได้เยอะที่สุด
เขาส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ สามสิบ นาย พร้อมอุปกรณ์เพื่อที่จะเจาะผนังถ้ำนี้นะคะ ครับ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยก็คือบรรดาทหารทุกเหล่าทัพละค่ะตอนนี้สรรพกำลังเนี่ยทุ่มไปที่ถ้ำหลวงที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
พลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณผู้บัญชาการฐานสูงสุดบอกว่าเรื่องของแผนการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
อันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้ส่งไม้ต่อ
ได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็คือคุณณรงค์ศักดิ์เนี่ยนะคะ ไปเป็นผู้อำนวยการกองบัญชาการอำนวยการในพื้นที่
ก็คือจะเป็นคนดูแลพื้นที่ทั้งหมดรวมถึงการจัดระเบียบสื่ออะไรที่ออกมาในวันนี้ด้วย
สื่อที่จะเข้าไปทำหน้าที่เนี่ยก็ต้องมีการแขวนป้ายอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นรถราที่จะเข้าไปอันนี้ก็มีการจัดระเบียบ
ส่วนนี้เนี่ยนะคะ กระทรวงมหาดไทยดูแลร่วมกับผู้ว่าส่วนเรื่องของการสนับสนุนกำลังกำลังพลทหารต่างๆที่ส่งไปเนี่ยอันนี้เหล่าทัพเดี๋ยวจะดูแลให้
แล้วก็ทหารที่ส่งไปแต่ละหน่วยเนี่ยนะคะมีศักยภาพเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
แล้วก็ท่านย้ำเลยนะบอกว่าประชาชนที่รับฟังข่าวสารเนี่ย คือเสพข่าวสารอย่างมีสติให้รับฟังจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้
โดยเฉพาะจากผู้ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านจะต้องมีการแถลงข่าวให้กับสื่อเนี่ยก็คือวันละสองเวลา
ผู้บัญชาการฐานสูงสุดบอกว่าให้ฟังจากผู้ว่าแถลงข่าวเท่านั้นเนี่ยนะคะ
ที่หนึ่งก็คือให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจในในข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้าง
ก็ขอให้ไปฟังจากการแถลงข่าวของทางจังหวัดเชียงรายแล้วกันนะฮะทางกองอำนวยการ
และอีกอันหนึ่งก็คือก็อยากจะขอร้องพวกที่ส่งคลิปส่งข่าวพวกนี้
ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับส่วนรวมนะฮะ

พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พบทบบอกว่า
ขณะนี้ได้ผลัดเปลี่ยนผู้บัญชาการระดับสูงลงพื้นที่ตลอดนะครับ
แต่ก็ยอมรับว่าปัญหาอุปสรรคตอนนี้ก็คือเรื่องของฝนกับระดับน้ำในถ้ำ
ทุกฝ่ายก็กำลังเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำอยู่นะครับ
เพื่อจะได้เข้าไปในถ้ำแล้วก็ติดตามค้นหาทั้งสิบสามชีวิตได้นะครับ
ปพก็บอกว่าก็ส่งทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ
ไปสนับสนุนหลายอย่างนะฮะ เรา ก็เจาะที่หน้าจอไว้ให้ท่านเห็นนะครับ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามเจาะน้ำออกจากถ้ำนะครับ
ผ่านทาง บ่อบาดานอะไรพวกนี้นะครับ ช่องทางทางน้ำบาดานนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็อยู่ที่พื้นที่
ใช่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่จะรายงานเข้ามานะครับ